การทั้งนำเสนอข้อมูลในเชิงวิพากษ์จริงๆ
แล้วก็นำภาพมาทำเป็นการ์ตูนล้อเลียนต่างๆ
แล้วก็เกิดแฮชแท็กใหม่ด้วยนะคะ
สิ่งที่ควรระบุในบัตรประชาชน
มีอะไรบ้างวันนี้เฟื่องมีสีสันรวบรวมมาให้ดูกันค่ะ
ชาวเน็ตหลายคนนะคะออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้นะคะ
แฮชแท็กใหม่ที่เกิดขึ้นมีชื่อว่า
สิ่งที่ควรระบุในบัตรประชาชนค่ะ
ก็มีการแชร์ทัศนะต่าง
บอกเล่าว่าจริงแล้วเนี่ยยังมีหลายเรื่องที่ควรระบุลงในบัตรประชาชน
ไม่ใช่แค่เรื่องของอาชีพแล้วก็รายได้นะคะ
อย่างนี้ก็เป็นคุณป๋อมแปมเธอเที่ยวไทยนะคะ

เป็นภาพล้อเลียนบัตรประชาชนที่ยาวเหยียด
แล้วก็ระบุข้อมูลต่างๆอย่างละเอียด
อาจจะละเอียดเกินไปหน่อยด้วยนะคะ
เป็นภาพล้อเลียนขณะชายหนุ่มกำลังพูดคุยจีบกันกับหญิงสาว
แล้วก็จากนั้นก็มีการยื่นบัตรประชาชนที่ระบุอาชีพ

ปรากฏปุ๊บหญิงสาวก็หน้าหล่อแต่ก็ขอบ๊ายบาย
ปฏิเสธความรักของชายหนุ่มไปนะคะ

อันดับต่อมาค่ะมาจากสมาชิก Twitter ที่ชื่อว่าฟ้า
บอกว่าสิ่งที่ควรระบุเนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลทางการแพทย์
อย่างเช่นโรคประจำตัวหรือว่าแพ้ยาอะไรบ้าง

ที่ถือบัตรประชาชนที่ระบุอาชีพแล้วก็เงินเดือนด้วย
ก็คล้ายๆเป็นการล้อเลียนแหละเหมือนเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่
บาทแบบนี้นะคะก็แบบอุ๊มันใช่หรือเปล่า
เป็นการวัดคุณภาพคุณค่าของคนจากฐานเงินเดือนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเขาทำด้วยใจเป็นภารกิจด้วยใจนะคะ
ต่อมาค่ะข้อความจากสมาชิก Twitter คุณนุชนะคะ
ทวิตข้อความว่าสิ่งที่ควรระบุในบัตรประชาชนเหมือนเดิมก็ได้
จริง ๆ นี่จะ สองพันสิบหก แล้ว เบื่อที่จะต้องถ่ายสำเนา
มันตลกด้วยเรื่องนี้ คือ เอ๊ะเราเป็นอิเล็กทรอนิกส์ อืม

นั่นน่ะสิใช้ได้ตั้งแต่สองห้าสี่เจ็ดแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ผ่านมาจะสิบ สิบกว่าปีแล้วเหมือนกัน
แต่ผมชื่นชมหน่วยงานที่หยิบเอาตรงนี้ไปใช้นะฮะ
กระทรวงการต่างประเทศเป็นตัวอย่างหนึ่งที่น่าชื่นชม
ทำภาพบัตรประชาชนล้อเลียนเช่นกัน
โดยก็ระบุอาชีพแล้วก็รายได้ที่สูงมากเลยทีเดียวนะคะ
ได้โพสต์ภาพการ์ตูนล้อเลียนขณะโจรปล้น
แล้วก็ยื่นบัตรประชาชนให้ดูด้วยว่า
ระบุอาชีพอาชีพเป็นอาชีพโจรจริงๆก็เลยปล้นนะ
อย่างนี้นะคะ สุดท้าย หยุดนี่คือการปล้นอย่างเงี้ย

เหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบอะไรแบบนี้นะคะ
สุดท้ายเป็นภาพล้อเลียนการทำงานของชิปแถบแม่เหล็ก

แต่ว่าการใช้งานในปัจจุบันเรายังคงนำบัตรไปถ่ายเอกสาร
และเซ็นสำเนาถูกต้องกันอยู่เลย

ในการยอมรับของวงการบัตรทั่วโลกเนี่ยเขาว่ามันไม่ปลอดภัย
มันรูดที่ไหนมันก็สามารถที่จะเอาข้อมูลไปได้

แล้วเขาคือถ้าเสียบบัตรเข้าไปปุ๊บเขาสามารถเข้าไปดูได้ว่า
เรามีรายได้เท่าไหร่หรือว่าอะไรแบบนี้เขาก็รู้กันหมดหรือเปล่า?
กรนั้นจะได้สิทธิ์ในการเข้าถึงบางส่วน
ความหมายคือว่าถ้าจะใช้บริการนี้จริง ๆ ก็สมมติว่าแบบผม
ผมเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต คุณรัชพรมาเอาบัตรมาให้ผมเนี่ย
ผมอาจจะได้สิทธิ์มาจากรัฐว่าได้แค่ชื่อนามสกุลที่อยู่
เพื่อความสะดวกในการที่จะเอาข้อมูลไปใช้ต่อนะครับ